ที่จังหวัดกระบี่ค่ะชายคลั่งมีมาทุกวันจริง
เหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จะเห็นผู้ชายรูปร่างใหญ่เอะอะโวยวาย
ขว่างปลาสิ่งของเหมือนทะเลาะกับใครบางคน

ไล่เรียงภาพจากกล้องวงจรปิดมีหลายมุมค่ะ
จะเห็นผู้ชายคนนี้ถอดเสื้อตัวใหญ่นะคะ
เหมือนหยิบสิ่งของอะไรบางอย่าง
แล้วก็คว่างใส่บ้านของชาวบ้านนี่ไม่รู้สาเหตุนะคะ
กล้องวงจรปิดอีกมุมก็จะเห็นคนก่อเหตุเนี่ย
ท้าทายให้คนในบ้านออกมา ครับ
แต่ก็คงไม่มีใครกล้า ออกมา และกระเป๋าเรื่อง
ผู้ชายคนเดียวกันนี้อีกมุมนึงจะเห็นว่า
ไปไขกุญแจเบาะรถจักรยานยนต์
อันนี้อันตรายค่ะเพราะว่าไปหยิบเอาปืนที่อยู่ใต้เบาะรถ
เอาออกมาใส่กระเป๋ากางเกงไว้หนึ่งกระบอก
ถือเอาไว้ในมืออีกหนึ่งกระบอก
แล้วก็เดินเข้าบ้านไป นี่ค่ะ อื้อฮือ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านนบหมู่สี่ตำบลคลองหิน

ไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่บ้าน
หน้าบ้านปิดประตูสนิทเลย
เราไปคุยกับเพื่อนบ้านขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
เรียกว่านางสาวเอก็แล้วกันเธออายุห้าสิบห้าปี
บอกว่าอ๋อผู้ชายคนในคลิป
อายุประมาณสักสามสิบเป็นหลานเจ้าของบ้านที่เธอเช่าอยู่ค่ะ
เมษายนเธอไม่ได้นอนที่ร้านกลับไปนอนที่บ้าน
แต่ผู้ชายในคลิประแวงว่ามีคนอยู่ในบ้าน
มาถีบประตูบ้านเรียกให้คนที่อยู่ในบ้านออกมา
เธอบอกเธอตื่นเช้ามาอ้าวประตูบ้านที่เธอเช่าเป็นร้านนะคะ

ตอนที่มาอยู่แรกหลานเจ้าของบ้านคนนี้
เขาก็พูดจาดีนะหลังเริ่มมีปัญหาเหมือนเขาหวาดระแวง
คิดว่าเธอนินทา คิดว่าคนนั้นคนนี้นินทา ครับ
ซึ่งไม่ได้มีใครนินทาเลยคิดไปเองทั้งนั้น
ร้ายว่าพูดจาไม่ดีว่าเขาอะไรเงี้ยนินทาเขาซึ่งซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่บางครั้งเราคุยกันในร้านพูดจาหัวเราะกันแต่เรื่องของเราแต่เขาก็สงสัยว่าเราจะไปพูดให้ร้ายเขา บางครั้งก็มาถามนะว่า มีความ
สุขอะไรกันนักกันหนา แล้วถึงขั้นด่า ด่าทอคำหยาบอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง พอหลังๆก็เริ่มรับไม่ได้กัน

มันไม่ใช่แค่คิดไปเองมันเหมือนคนหลอน

บางครั้งทะเลาะกับใครก็ไม่รู้

หลายอย่างมากค่ะทุกคนเขาก็กลัวกันมาก

ให้ไปบอกผู้ปกครองของชายที่ก่อเหตุก่อนสิ

แต่ไม่รู้ยังไงเดี๋ยวต้องฟังความจากทางตำรวจด้วยนะคะ

ตำรวจสายตรวจสพอ่าวลึกไปตรวจสอบให้ ครับ

ชื่อว่านายธนากรหรือในโต้งอายุสาม

ญาติบอกว่าอ๋อโต้งเขากลับไปบ้านญาติ

แต่คุณผู้ชมคะประวัติในโต้งคนนี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ ถูกดำเนินคดีมาแล้วสี่ครั้ง ครับ
เกี่ยวกับยาเสพติดสาม เป็นคดีบุกรุกหนึ่งทั้งสี่ครั้งถูกดำเนินคดีในพื้นที่จังหวัดพังงา ติดคุกนะคะ แล้วก็พ้นโทษออกมาแล้วก็ทำอีก ครับ
ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกซ้ำไปแบบนี้ค่ะ
ก็ทีนี้ตำรวจก็จะคอยตรวจสอบพฤติกรรมของในโต้งนะคะ
ถ้ากลับมาก็จะประสานกับทางฝ่ายปกครอง
ขอตรวจค้นเรื่องของอาวุธปืนและประสานญาติ
ให้พาตัวไปตรวจหน่อย
ไอ้อาการที่ว่านี้ไอ้หลอนแบบนี้
มันป่วยหรือเปล่าหรือหลอนยาเสพติดหรือยังไงควรจะต้องรักษา